ภายหลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งเข้มงวด
และจับกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ขึ้นสะพานภูมิพล
จนทำให้บรรดาผู้ใช้รถได้รับผลกระทบ
แล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางนะครับ
ประเด็นการเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ต้องเพิ่มขึ้น
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
สะพานภูมิพลแห่งนี้เป็นหนึ่งในสะพานที่กฎหมายจราจร
ตามพระราชบัญญัติการจราจรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ได้กำหนดให้รถจักรยานยนต์ห้ามขึ้นใช้สะพาน
ส่งผลให้รถจักรยานยนต์ที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ระหว่างฝั่งพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
และฝั่งพระรามสามกรุงเทพมหานคร
จะต้องอ้อมไปใช้เส้นทางสะพานกรุงเทพแทน
ซึ่งทำให้ผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวมองว่า
ทำให้สิ้นเปลืองเวลาและค่าใช้จ่าย ทางจังหวัดสมุทรสาครจึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วย
งานที่เกี่ยวข้องจัดท่าเรือข้ามฟากบริเวณใต้สะพานภูมิพลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็คือท่าเรือข้ามฟากลัดโพริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ฝั่งพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ที่ได้เปิดให้รถจักรยานยนต์ขึ้นเรือ
เพื่อข้ามฟากไปยังบริเวณฝั่งถนนพระรามสามกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งท่าเรือแห่งนี้นะคะก็ได้เปิดให้บริการ
ตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงหนึ่งทุ่มของทุกวัน
โดยจะมีค่าบริการคันละสิบบาท
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้มีเรือได้เปิดใช้บริการจำนวนสองลำ
และก็ยังคงไม่เป็นที่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนค่ะ
นายากรธนนธัญชาติพนักงานส่งเอกสารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่ต้องใช้เส้นทางสัญจรนี้เป็นประจำ

การจับกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ขึ้นสะพานภูมิพลนั้น
ตัวเขาจึงได้เปลี่ยนมาข้ามเรือที่ทางจังหวัดจัดหาให้

เนื่องจากต้องสิ้นเปลืองเวลาในการรอเรือเทียบท่า
รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น
อย่างปกติทำขึ้นภูมิพลเนี่ย จะข้ามมาวิ่งงานเนี่ย
ก็ใช้ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบห้านาที
แต่ผมข้ามสะพานเนี่ยนั่งเรือข้ามเนี่ยอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
เพราะไหนจะรอเรือเราก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายโดย
โดยที่ว่าทางบริษัทก็เบิกไม่ได้
เพราะเราต้องจ่ายเองอาทิตย์ละร้อย
มันเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายมาให้กับตัวเราเอง
เลยอะ

จากการสั่งห้ามให้รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานภูมิพล
วงแหวนพระประแดง ข้ามคลองลัดโพมุ่งหน้าพระรามสาม
เนื่องจากโครงสร้างของสะพานนั้นไม่ได้ออกแบบสำหรับรถจักรยานยนต์
และรถยนต์ที่ขับขึ้นสะพานก็จะใช้ความเร็วค่อนข้างมากในการวิ่ง
ซึ่งการฝ่าฝืนของรถจักรยานยนต์ที่ผ่านมาทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่รถที่ใช้บนสะพานภูมิพลเป็นรถใหญ่
ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์และรถบรรทุกสักส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นสะพานได้ต้องมีแรงส่งจากข้างล่าง
นะครับเพราะฉะนั้นรถที่ขึ้นใช้บนสะพานเนี่ยจะเป็นรถที่ใช้ความเร็วพอสมควร
เกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อประชาชนผู้ใช้รถจักรยานยนต์
ข้อบังคับดังกล่าวนี้ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์
โดยเฉพาะเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ที่ประกาศให้สมาชิกและผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทราบถึงความเคลื่อนไหว
พร้อมให้ติดริบบิ้นสีดำที่กระจกหรือแหนรถจักรยานยนต์
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าว
ก่อนที่จะมีการนัดรวมตัวกันที่ศาลปกครองในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้
ด้วยสภาพการจราจรที่ติดขัดในปัจจุบัน
ทำให้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะทางเลือกสำหรับหลายคน
เพราะความสะดวกและรวดเร็วจนทำให้หลายฝ่ายมองว่า
กฎหมายข้อนี้ของพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้น
อาจจะไม่เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงในสถานการณ์ปัจจุบัน
แต่อย่างไรก็ตามภายใต้ความสะดวกสบาย
ก็คงจะต้องนึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักด้วย
ซึ่งทางออกของปัญหาดังกล่าวก็คงต้องฝากให้บรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยกันค้นหาทางออกและหนทางบรรเทาความเดือดร้อน
โดยมีประชาชนเป็นที่ตั้ง